อย่างนี้เหรอคะ อ้าวอ้าว

เนี่ยออกมาทำให้สาวตกใจกับเจ้างูตัวนี้
โอ้ยโผล่อีกแล้ว
เนี่ยครับจะไม่อ้าวได้ยังไงล่ะครับ โอ้โห โอ้โหช็อกเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่แหละ
กำลังทำการจับงูเห่ามันอยู่ในห้องน้ำครับ
อยู่บริเวณโรงงานแห่งหนึ่งนะครับที่ตำบลคลองสองจังหวัดปฐุมธานี
ดูดูต้องเกี่ยวเกี่ยวคอมันขึ้นมาแบบนี้ เห็นแล้วหวัดเสียวจริงครับ
คือพนักงานภายในโรงงานเนี่ยเขาเห็นไงว่างูเห่าเนี่ย
มันโผล่มาจากชักโครกในห้องน้ำ คนที่เห็นก็คือคุณลลิตา ค่ะ
แม่นสอนเธอเล่าว่าตอนนั้นเธอกำลังจะไปอาบน้ำ
เดินไปจนถึงห้องน้ำแล้วนะ เจองูเห่ามันเลื้อยเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ ยังไง
งูเห่าค่ะไม่ใช่หมาเห่า เมื่อกี้หมาเห่าแต่ ตอนนี้งูเห่าแล้ว ใส่ หมามัน เห่าเตือนภัย
งูเห่ามันไม่เห่าอย่างนี้แต่ว่ามันขู่ฟ่อคือมันเลื้อยเข้าไปในห้องน้ำก่อน
ไปในห้องน้ำข้างเธอตกใจกรี๊ดการ์ดไปบอกเพื่อนเลย
แล้วก็ไปเฉง้อดูไม่กล้าเปิดประตูนะกลัวมันเลื้อยออกมานั่นสิคะ
ใครจะกล้าล่ะคะคุณ ปิดประตูไว้แล้วก็ไปปีนห้องน้ำข้าง
เง้อคอดูปรากฏว่ามันเลื้อยลงไปในแหล่งน้ำแหล่งเดียวที่มีอยู่
นั่นก็คือ โอ้ย ชักโครกครับ อย่างนี้ก็ฉกสิครับ ฉกกระปกเลย
ใช่ครับคุณแม่ครับ เห็นแล้วแบบ ระวังมันฉกเราด้วยนะคะ
น่ากลัวจริง เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาอยู่พักหนึ่งแหละครับ ค่ะ
แต่ด้วยความชำนาญนะก็ทำการจับเจ้างูตัวนี้
ใส่กระสอบแล้วก็เตรียมจะเอาไปไว้ที่ศูนย์พักพิงตำบลคลองหนึ่ง
ก่อนที่จะเตรียมนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลย พาไปโคราชเลยครับ อ๋อไกล

ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาต่อไป
นี่คือภาพบรรยากาศตอนที่เขากำลังจับนะ
เห็นมันเลื้อยนี่หวัดเสียวนะผมคนหนึ่งที่กลัวงู

ตัวใครตัวมันครับ คนไม่กลัวงูหรอกคุณอะ
คุณอ่านข่าวงูทุกวันคุณเจองูทุกวัน

อ่านข่าวงูทุกวันแล้วส่องกระจกก็เจองูทุกวัน

ร้ายนักนะไอ้ช่างภาพคนนี้ร้ายนักนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะไม่ได้โกโก้นะ